เหตุการณ์ที่สองเด็กชายวัยสิบสามปีหนีออกมาจากโรงเรียน
เพราะว่าทนคิดถึงบ้านไม่ไหวนะครับ
แต่ทีนี้หนีออกมาแล้วหลบซ่อนตัวอยู่ในป่ามันสัมปะหลัง
แม่ก็แทบขาดใจเลยในการตะโกนตามหาลูกหลายต่อหลายวัน

สุดท้ายเมื่อวานคุณเจอแล้วนะครับ

เด็กเนี่ยแอบซ่อนตัวอยู่ที่ไหนให้คุณผู้ชมไปดูตอนเจอฮะ มาลูก มาหิวไหมหิวไหมมาออกมาก่อนลูก ระวังหัวโดนท่อลูก ออกมาหนูออกมาเอาน้ำลูก ออกมาออกมา โอ้พี่ๆหากันหลายวันแล้วเนี่ย เป็นห่วง

กี่วันกี่คืนแล้วฮะตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน

ใช่ฮะสี่วันแล้วนะครับ
มาเจอน้องตอนสักประมาณทุ่มสี่สิบนาทีนะฮะ
ชาวบ้านมาเจอแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะฮะ
เด็กชายตัวน้อยสองคนอายุสิบสามปีทั้งคู่เลย
บซ่อนตัวตาปริบอยู่ในท่อระบายน้ำ

ตำบลบ่อทองอำเภอหนองม่วงจังหวัดลบบุรี

ที่เจอตัวน้องได้ทั้งสองคนอยู่รอดปลอดภัย

เจ้าหน้าที่เคยเจอจุดที่พบกองเสื้อผ้าของเด็กอยู่อีกจุดหนึ่ง

กับจุดที่น้องหลบซ่อนอยู่ในท่อ

หิวข้าวมีอาการบาดเจ็บด้วย
เพราะข้อเท้าพลิกแล้วก็รองเท้ากัดนะครับ
เจ้าหน้าที่รีบเอาข้าวให้เด็กชายทั้งสองคนกิน
ก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลหนองม่วง
เพื่อตรวจดูสภาพร่างกายนะครับ

ก็คือนายยุทธนาเป่ากระโทกนะฮะ

ขณะที่เขาขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าโรงเรียนนี้

มันส่องเข้าไปตรงเข้าไปในท่อพอดี

เข้าไปซุกอยู่ในท่อระบายน้ำทันที

เห็นข่าวว่ามีเด็กชายหนีออกมาจากโรงเรียน
ทีนี้ก็เลยสงสัยว่าเป็นน้องสองคนแน่
โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบทันทีนะครับ

เด็กชายอีกคนชื่อน้องกั้งนะครับ
น้องตัวต่อร้องไห้คุณ

แล้วก็บอกว่าที่ตัดสินใจหนีออกมาจากโรงเรียนประจำ

เด็กชายแฉหมดเลยนะ

เพราะบอกว่าโรงเรียนประจำอยู่แทบไม่ได้เลย

เรื่องหลักก็คือถูกรุ่นพี่คอยกันแกล้ง
คมคู่ใช้งานโขกสับอยู่ตลอดเวลา

ซึ่งตัวน้องเนี่ยก็มีรอยเขียวช้ำจากการถูกต่อยนะ
แล้วก็บริเวณที่แขนบอกถูกต่อยมา

แล้วก็ปู่ย่าที่จังหวัดอุทัยธานีก็เลยชวนเพื่อนหนีออกมาจากโรงเรียนด้วยกันเดินลัดเลาะข้ามเขาแล้วก็หลบซ่อนตัวอยู่ในป่ามันสำปะหลังแล้วก็ไร่อ้อยนะครับ
ซึ่งระยะทางในการหลบหนีจากโรงเรียนประจำ
มาจนถึงจุดที่เจอตัว ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ

น้องตั้งใจนะจะเดินเท้ากลับบ้านที่จังหวัดตาก

นะฮะที่จังหวัดอุทัยสินะ

คือช่วงที่หลบหนีเนี่ย

ถั่วฝักยาวถั่วภูเป็นอาหารยามหิวนะ
เวลาหิวน้ำเนี่ยก็เอาน้ำจากลำทานเลยฮะกว่า
กวักมาดื่มกันแก้กระหายแก้หิวนะครับ
ส่วนเด็กชายอีกคนนึงเด็กชายกั้วนะ

ว่าถูกกันแกล้งทุกวันเลยที่โรงเรียนประจำเนี่ย
ไม่อยากอยู่โรงเรียนแล้วก็เลยตัดสินใจ
หนีออกมาจากโรงเรียนด้วยกันกับน้องตัวต่อ
แล้วก็มีกระเป๋าเป้หนึ่งใบใส่ของใช้ส่วนตัว
มีเปรย์นอนมีอุปกรณ์ยังชีพ
แล้วก็มีมีดพกสองเล่มติดตัวมาด้วยคุณ
อกจากนี้ยังพบจดหมายของเด็กชาย
หนึ่งในสองคนที่เขียนความในใจ
ระบายออกมาถึงเหตุผลที่ไม่อยากอยู่โรงเรียนประจำ
แล้วก็บอกว่าคิดถึงครอบครัวมากนะครับ
ส่วนที่เด็กชายมีทักษะการเอาตัวรอดนั้นนะครับ
ยายของน้องตัวต่อเคยบอกแบบนี้
บอกว่าหลานชายชอบดูคลิปจากช่องโจโฉ
ที่เขามีเทคนิคการเอาตัวรอดในป่า
ก็เลยคิดว่าหลานชายน่าจะเรียนแบบในคลิปด้วยนะครับ
ทีนี้หลังจากที่พบเจอเด็กชายทั้งสองคนแล้ว
แล้วก็ส่งตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
ทางครอบครัวก็เดินทางมารับตัวคุณ
คุณยายของน้องตัวต่อเนี่ยพอเห็นหน้าหลานนะครับ
โผล่เข้ากอดหลานชายแล้วก็ร้องไห้ด้วยความเป็นห่วงเลยครับ
แล้วทำไมต้องหนีออกจากโรงเรียน
โอ้โหนี่แหละฮะยายนะฮะก็โอบกอดหลานชายนะครับ

ส่วนน้องตัวต่อกับน้องกั้วเขาก็สนิทกันนะคุณนะ
น้องตัวต่อก็ยังคงห่วงใยน้องกลัวอยู่
ก็ไปจับมือน้องกลัวให้กำลังใจกันนะครับ
น้องกั้วมีบาดแผลจากการถูกหนามทิ้มตำบริเวณเท้า

เขากอดกันเลยนะเป็นเพื่อนกันนะฮะ
ก็น้องกลัวต้องนอนดูอาการก่อนนะครับ
ส่วนน้องตัวต่อทางครอบครัวรับกลับบ้านที่จังหวัดอุทัยธานี
เพราะคิดถึงแม่อยากกลับไปเจอแม่

เรื่องที่จะเรียนที่โรงเรียนประจำต่อดีไหม

เจ้าหน้าที่จากกระทรวงศึกษาธิการจังหวัดลบบุรีเนี่ย
ลงพื้นที่ไปยังโรงเรียนประจำของเด็กชายทั้งสองคน
ไปพูดคุยกับน้องกั้ว
น้องกั้วถูกส่งตัวกลับมาที่โรงเรียนประจำแล้วนะคุณนะ

สอบถามถึงสภาพจิตใจหลังจากหนีออกจากโรงเรียน
ไปใช้ชีวิตอยู่กัน สามสี่ วัน
น้องคั่วบอกว่าตอนนี้ได้ขอเบิกเงินจากคุณครู
ก่อนจะตัดสินใจหนีออกจากโรงเรียน
แล้วก็เอาไปซื้อของใช้จำเป็น
จริงไม่ได้มีการวางแผนกันล่วงหน้านะครับ
คืนแรกไปนอนในป่าอ้อย
แล้วก็ลงจับปลาในบ่อเอามาเผากินเป็นอาหาร
โอ้โหนี่ใช้ชีวิตรอดได้ด้วยนะจากนั้นตั้งใจนะฮะ
จะเดินทางออกไปให้ถึงถนนสายเอเชีย
เพื่อกลับบ้านที่จังหวัดตาก

ส่วนน้องตัวต่ออยู่อุทัยธานี
ก็มาเรียนโรงเรียนประจำที่ลบบุรีเหมือนกัน
น้องตัวต่อกลับบ้านไปแล้วที่อุทัย
น้องกลัวก็จำใจต้องกลับมาเรียนโรงเรียนประจำที่เดิม
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ฝากให้ผู้มนวยการโรงเรียน
ไว้เป็นอุทาหรณ์ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยอีก
ทางโรงเรียนก็คงต้องมีมาตรการ
ในการไปแก้ไขนะปัญหาระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้อง

เพื่อไม่ให้เด็กมีสภาวะจิตใจที่ย่ำแย่
กระทั่งตัดสินใจหนีออกจากโรงเรียนประจำอีกนะครับ